คุณผู้ชมคะมาพูดกันเรื่องของลิฟต์หน่อย

ไม่งั้นจะเหมือนแม่บ้านโรงแรมแห่งนี้

คือกลายเป็นว่าคงรีบด้วย
คนบาดเจ็บชื่อนางแดงต้อยค่ะอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นแม่บ้านของโรงแรมที่นี่แหละ
ค้างอยู่ตรงนี้ตรงหัวลิฟท์ชั้นสองนะโอ้ยบาดเจ็บศีรษะแตกเลย
กู้ภัยรีบตามมาช่วยนะคะแล้วมีลูกสาวเนี่ยยืนร้องไห้เนี่ย
ห่วงแม่ด้วยทีนี้คือสอบถามข้อมูลจากผู้จัดการมา
รู้แบบนี้ว่าตัวผู้บาดเจ็บแม่บ้านท่านเนี่ย
จะรีบเคลียร์ไงเอาขยะไปทิ้งพอเปิดประตูลิฟต์เข้าไปปุ๊บ
ตอนนั้นลิฟต์ยังไม่มาเลยที่ชั้นสี่ก้าวขาไปดิ่งตกลงไปค้าง
อยู่ตรงหัวลิฟท์ที่ชั้นสองคุณอะโชคดียังปลอดภัยแล้วกู้ภัย
ก็ต้องโรยตัวลงไปช่วยมานะคะ